เรื่องที่เราพักเอาไว้ตรงนี้นะคะเพราะว่ามันมีเรื่องของความเชื่อ
มาฝากคุณผู้ชมในช่วงของใกล้ปลายเดือนแบบนี้

นับถอยหลังไปไม่กี่วันก็จะเข้าสู่เดือนใหม่เดือนแห่งความหวังของเรา
จะพาคุณผู้ชมไปส่องจอมปลวกประหลาดจ้า
ไม่ใช่จอมปลวกที่ออกมาเป็นทรงธรรมดาธรรมดาแหลม

ใช่คุณชนะช่วยดูหน่อยตรงยอดยอดจอมปลวก
โอ้มันก็ดูแปลกนะ

ชาวบ้านเขาบอกว่าลักษณะคล้ายกับพญานาคไง
เขาก็เลยไปสอดส่องไปดูจอมปลวกประหลาดนี้
ตำบลน้องสะปลาอำเภอหนองหาญจังหวัดอุดรธานีนะคะ
จอมปลวกที่บอกนี่นะคะมันมีลักษณะเล็กนะ

แต่ว่าสิ่งที่มันโดดเด่นสะดุดตาชาวบ้านก็คือ
ด้านบนนะคะที่เป็นยอดของจอมปลวกเนี่ย
ลักษณะคล้ายกับเสียญพญานาคสองเสียนเลยนะ

ชาวบ้านเขาก็เลยแห่แหนมากราบไหว้แล้วก็ขอเลขเด็ดตามความเชื่อนั่นแหละ
โดยเฉพาะสายนักเสี่ยงดวงตัวเลขทั้งหลายก็มาชื่นชม

มาทั้งทีเนี่ยก็มาพร้อมกับอุปกรณ์ดอกไม้ถูกเทียนผ้าหลากสีเอามากราบไหว้สาธุ
อุปกรณ์ครบเลยนะ ถูกต้องค่ะต้องมาให้ครบมือเพราะว่าตอนนี้อย่างที่คุณชนะนับวันนั่นแหละว่ามันใกล้แล้วไง
ที่จะออกรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาลงวดใหม่ นั่นก็คืองวดของเดือนพฤษภาคมนะคะ
ชาวบ้านเขามาส่องดูเขาบอกว่านี่อะไรเขาเห็นนะ
เห็นนะฉันเห็นนะเห็นว่าเธอได้เลขอะไรอยู่
บอกได้ไหม ผมบอกไปเพราะว่าชาวบ้านเขาบอกเรามาอีกที บอกแล้วกัน
บอกไปหน่อยแล้วกันว่าชาวบ้านที่เขาไปทำพิธีเนี่ยเขาเห็นเลขอะไรครับ
เสียงแตก เออสองเสียงสองเลข สองกับเออมีสองเสียงอะ ก็แล้วแต่
เอาไปคิดเอาเองงานนี้ใครตาดีได้ตาร้ายเสียนะจ๊ะแล้วแต่มุมมองแล้วแต่หลักวิเคราะห์แล้วแต่วิจารณญาณ
ในการรับชมนะคะคุณผู้ชมบางคนก็อย่าไปคิดมากดูไปเป็นของแปลกเป็นเรื่องธรรมชาติ
ไปดูเอ๊ะมันเกิดขึ้นมาได้ยังไง นะ จอมปลวก อืม ก็มันก็แปลกดีแต่จริงๆนะจอมปลวกแต่ละที่เวลาเขาสร้างรังสร้างจอมปลวกขึ้นมา เนี่ย ค่ะ
มันจะมีรูปร่างที่แตกต่างกันออกไปจริง เท่าที่เคยเห็นเนี่ยนะครับโอเคหลักๆมันก็จะเป็นแบบว่ารูปทรงกลวยขึ้นมาแบบนี้นะเออ ถูกต้อง เป็นยอดแหลม
แหลมขึ้นมาแต่ หลายที่มันดูแล้วรูปร่างมันก็ผิดเพี้ยนออกไปตามสถานที่บริเวณนั้นๆค่ะ
จอมปลวกเรียนการออกแบบมาหรือเปล่าคะ ไม่แน่ใจว่าเรียนสถาปนิกมาหรือเปล่า
เดี๋ยวนี้ออกแบบพิสดารดีจังเลยดีจัง เป็นเรื่องความเชื่อใช้วิจารณญาณในการรับชมกันหน่อยนะคุณผู้ชมนะ